ก้าวสุพัสราคุณผู้ชมค่ะคนอะไร
โสดยิ่งสวยแล้วก็ความปิ๊งของเธอเนี่ย
ออร่าของเธอเนี่ยเหมือนมันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนี้

คือเขากำลังจะมีละครเรื่องใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
คือเรื่องนี้อาจจะเป็นผลงานทิ้งถวน
ก่อนที่ก้าวจะออกมาเป็นนางเอกฟรีแลนซ์อีกคนนึง
พูดตรงเล่นกับช่องสามเดี๋ยวจะทิ้งทวนเป็นฟรีแลนซ์

เรื่องงานอดิเลกบ้างสาวก้าวปังยิ่งกว่า
ฮือหาเพราะใครจะไปรู้เห็นสวยสดใส
สมัยนี้มันมีแบบในอินเตอร์เน็ตในโซเชียลนะ

ไปเลยด้วยเนี่ย ใช่แล้วน้องก้าวบอกชอบเล่นมากพี่พยายามฝึก skill ให้คล่องแคล่ว
อย่าไปดุไปด่านะน้องอาจจะทำ cast เกมอยู่นะ ใช่แล้วเรียกได้ว่าเก้าเนี่ยโสดแล้วไม่เหงาเพราะว่าอะไรงานก็ล้นมืออยู่แล้วนะคะเอาไปฟังเสียงสาว นักกีฬานะ
คือเป็นคนที่เล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาเล่นเกมในวัยแบบ
วัยนี้วัยทำงานมันก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ
เออมันได้เติมเต็มอะไรบางอย่างนะอะไรอย่างเงี้ยแม้

แบบ แบบฆ่ามอนอะ

ยากอยู่เหมือนกัน รอดูแล้วกันนะคะ

สุดไปเลย เออ

นึงเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงถามมันใหม่